เอาล่ะคุณผู้ชมคะดูเรื่องของการเมืองกันหน่อย
รู้สึกว่าจะมีการเคลื่อนไหวมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดเลยทุกคนอาจจะได้เห็นภาพกันแล้ว
เป็นภาพของบุคคลคนหนึ่งที่ปรากฏตัวที่
ที่ประชุมใหญ่ของพรรคชาติไทยพัฒนาพลเอกสนธิบุญยรัตกลินค่ะ
หลายคนก็งงว่าอ้าว แล้วพักมาตุภูมิล่ะ อย่างไรทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นได้
ตกลงจะเป็นหัวหน้าพักด้วยหรือเปล่าเรื่องนี้ติดตามพร้อมกันนะคะ
แต่ว่ามาดูอีกหนึ่งกิจกรรมก่อนละกันสำหรับการเดินคารวะแผ่นดินครั้งที่สอง
ทำอะไรฮะ คุณสุเทพเทือกสุบันไงเขาเดินหาสมาชิก
เขาก็เดินมาสองวันแล้วเดินมาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม ก็ไปพบปะประชาชน
เพราะว่าสมาชิกของเขาก็คือประชาชนนี่แหละ ไม่ได้หาเสียง
นายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมจัดตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะคะ
ก็นำคณะกรรมการบริหารพักเนี่ยเดินพบประชาชนเป็นวันที่สองแล้ว
คราวนี้ไปย่านสุขุมวิทย์เริ่มตั้งแต่ปากซอยทองหล่อเลยค่ะ
แล้วก็ไปจบที่หอศิลปกรุงเทพเดินไกลนะ
นายสุเทพเนี่ยกำชับให้คณะทำงานทุกคนบอกระวังคำพูด
อย่าให้เข้าข่ายหาเสียงเด็ดขาดให้มาหาสมาชิกพักเท่านั้น
แล้วก็กำชับให้ทุกคนเดินบนถนนด้วยความเป็นระเบียบ
อย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนที่เขาต้องสัญจรไปมาด้วย
นี่ก็เดินเส้นสุขุมวิทย์ไล่จากทองหล่อ
ห้าสิบห้าเนี่ยยาวไปจนถึงหอศิลป์ก็คือแถวนี้เลย
สยามภารกร แต่ว่ากรกตยังไม่ตอบนะว่า

พักอื่นเขาก็แย้งกันไงว่าเอาอย่างนี้เขาไปได้ไหม

ถูกไหม โอเคหรือเปล่าล่ะ อ่า ถ้าทุกพักทำแบบนี้ทำได้ไหม อ่า

ทีนี้อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ดีกว่าพักชาติไทยพัฒนา
เขาจัดประชุมใหญ่เลือกคณะกรรมการบริหารพัก
ก็มีทั้งแกนนำอดีตสอสอแล้วก็สมาชิกพักเนี่ย
เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ตระกูลสะสมทรัพย์นำโดยนายอนุชาสะสมทรัพย์
อดีตแกนภาคกลางพักเพื่อไทยมาด้วยนะจ๊ะ
นายประจักษ์กล้าวกล้าหารอดีตรองหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็มาด้วย แต่ไม่มีการปรากฏตัวของใคร
ฮือฮาได้เท่ากับผู้ชายที่ใส่เน็กไทท์สีชมพูคนนี้ค่ะ
พลเอกสนทิบุญรัฐกลิน สูทดำเนี่ยนะ
เอออดีตหัวหน้าพักมาตุภูมิที่นำบุคคลมาร่วมลงสมัครสอสอ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่าสิบคนมายังไงหลายคนก็ตกใจ
พลเอกสนทิบอกแบบนี้นะคะว่าที่เขาตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย
เพราะเห็นว่านโยบายสอดคล้องกันเรื่องความเป็นกลาง
สร้างความปรองดองของคนในชาติก้าวข้ามความขัดแย้ง
ส่วนโอกาสที่ตนเองจะเข้าร่วมเป็นสมาชิก

เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่พักมาตุภูมิเนี่ย

ก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ
โดยมีรายงานบอกว่าตอนนี้ที่ประชุมใหญ่เสนอสองรายชื่อเข้าชิงหัวหน้าพรรคค่ะ
ก็คือนายธีระวงสมุทรหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
แล้วก็นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาที่ปรึกษาหัวหน้าพัก
แต่ว่านายธีระขอถอนตัวไปแล้ว
ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการลงคะแนนเลือกอย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ